โอเคนะครับมาที่เรื่องราวของอากาศกันบ้าง

นักท่องเที่ยวนะฮะตอนนี้แห่สัมผัสอากาศหนาวนะฮะ
เย็นล้นทะลักดอยอินทนนท์กันเลยทีเดียว
นี่นะฮะ ถูกต้องนะฮะอุณหภูมินะฮะอุณหภูมินะครับ ขึ้นไปแล้วเหรอ

อุณหภูมิบนยอดดอยนะครับเหลือ ห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ขณะที่อุณหภูมิยอดย่านะฮะไม่ถึงหนึ่งองศาเท่านั้นเองนะครับ
เริ่มมีเหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งเนี่ย

ยอดดอยกับยอดย่าเขาว่าอย่างนั้นนะครับ

ไม่เหมือนเขาบอกยอดย่าก็คือยอดบนย่า

เคยได้ยินแต่ไม่นึกว่าจะจริงจัง
เริ่มมีเหมือยขาบแล้วนะฮะแล้วก็มีน้ำแข็งเนี่ยโผล่ตามยอดย่านะฮะ
ส่วนที่ภูชีฟ้าภูชีดาวภูชีเดือนดอยผาตั้ง
ที่จังหวัดเชียงรายสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง
นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมทะเลหมอกกันคึกคักเลย
ขณะที่จังหวัดเลยนะครับนักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปโต้ลมหนาว
แล้วก็ชมทะเลหมอกตามยอดดอยต่าง

เกิดทะเลหมอกปกคลุมเต็มลำน้ำโขง
เขาบอกเป็นที่ตื่นหน้าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวกันอย่างมากเลย
บอกหลายจังหวัดในภาคเหนือนะครับแล้วก็อีสานเนี่ย
เริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับอุณหภูมิลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะผู้สื่อข่าวบอกว่า
สภาพอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่หนาวเย็น
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส

ไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ไม่เย็นจนเกินเออไม่
ร้อนจนเกินไปนะครับขณะที่บนดอยอินทนนท์

จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะเขาบอกแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตเนี่ย
มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวสัมผัสลมหนาว
แล้วก็รอชมแสงแรกของดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น

เริ่มมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมือยขาบตามยอดย่า
สร้างความตื่นตระหนกนะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ
ให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก

ไปเที่ยวกันได้เลยนะฮะไปพักผ่อนหย่อนใจ
คุณพอพอใกล้เทศกาลปุ๊บเนี่ย
ขึ้นไปแน่นกลางเต็นต์ตามถนนแล้วอะ
ไม่สนุกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เราไม่ต้องค้างต้องค้างไกล
เหมือนคุณแอนจี้เป็นชาวลำปางที่ลำปางก็หนาวมาก

แปลว่า ดอกไม้อะ มวยหัวดอกดอกไม้ แล้วตะขาบล่ะ หัวคือดอกไม้ ตะขาบก็คือมันมันแผ่ไงพี่อะไรที่มันแผ่ๆออกไปเขา
เป็นขาบ อ๋อขาบ คือมันเป็นภาษา
ญ่แผ่กว้าง เป็นเกล็ดเป็นอะไร เหมยขาบ อันนี้เป็นภาษาของชาวเหนือใช่ไหมฮะ เหมยขาบ
ไม่ขาบนาคีตอนแรกค่ะ กลับมาแล้ว นาคี กลับมาแต่ตัวนะหัวไม่มา